คุณผู้ชมฮะที่อุทัยธานีนะฮะมีชายป่วยจิตเวทคลั่งครับ
แล้วก็ถือมีดไล่ฟันรถยนต์ของพี่สาวเขาเอง
สุดท้ายนะฮะพี่สาวต้องแจ้งตำรวจนะฮะ
ตำรวจก็ต้องเข้าควบคุมตัวแบบนี้นะครับตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานี
พร้อมชุดฝึกปฏิบัติการพิเศษสำหรับจับคนเมายาบ้าหรือคนสติไม่ดีนะฮะ
รวมถึงกู้ภัยอุทัยธานีต้องนำอุปกรณ์มาเลยนะครับ
มาประงับเหตุชายคุ้มคลั่งอารวาสถือมีดฟันกระโปรงหน้ารถยนต์นะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยบริเวณหลังวัดหนองเต่าหมู่สอง
บ้านบ่อปุ๋ยที่ตำบลหนองเต่าอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
ผู้ก่อเหตุชื่อบอยนะฮะก็เป็นนามสมมุตินะครับ
อายุ ยี่สิบแปด ปีป่วยจิตเวชฮะเขาถือมีดอยู่
เจ้าหน้าที่ต้องเจรจาต้องเกลี้ยกล่อมพยายามที่นำอุปกรณ์ไม้งามเหล็กง่ามเข้าระงับเหตุนะครับ
ขอให้สติสงบสติอารมณ์ท้ายที่สุดสามารถควบคุมตัวเขาได้นะฮะ
พี่สาวผู้ก่อเหตุก่อนหน้านั้นได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาจับกลุ่มน้องชายตัวเอง
เพราะว่าบอกว่าทนไม่ไหวแล้วน้องชายเนี่ยคุ้มคลั่งเป็นประจำนะฮะ
อารวาสเนี่ยยิ่งถือมีดคราวนี้มาฟันรถแบบนี้ยิ่งน่ากลัวไปใหญ่นะฮะ
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือพาน้องชายไปรักษาอาการป่วยจิตเวทหน่อย
เพราะกลัวว่าหากปล่อยทิ้งไว้จะเป็นอันตรายกับชาวบ้านนะครับ
ส่วนนายบอยเนี่ยก็ถูกควบคุมตัวได้เขาเรียกว่าโดยละม่อมเหมือนกันนะคุณนะ
หลังคุมตัวได้นะฮะก็นำขึ้นรถตำรวจเจ้าตัวบอกว่าที่ทำไป
เพราะโมโหคนในบ้านโมโหเท่าไหร่โมโหนิดหน่อยฮะ
โมโหเรื่องอะไรอะครับ อ๋อโมโหเรื่องไอ้ เรื่องเรื่องคนในครอบในบ้านนี้หน่อยครับ ครับ
แต่ทีนี้เรื่องของการบำบัดรักษานี่สำคัญนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวนายบอยไปส่งรักษาการจิตเวท
เพื่อไม่เกิดคุ้มคลั่งอีกนะครับแต่เนี่ยรถพี่สาวที่ถูก
มีดฟันเสียหายแบบนี้นะฮะอันนี้ยังฟันรถนะ

กลัวครั้งต่อไปจะฟันคนฟันชาวบ้านนะครับ